นี้เนี่ยมันมีความซวยอยู่ในทียังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชม
แล้วจะบอกว่าดอมเธอต้องระวังเลยนะ

เกิดดอมไปนั่งร้านไหนแล้วเจองานดีแล้วอยากจะวีดีโอคอลหาพี่

แล้วอยากจะวีดีโอคอลหาพี่เบิร์ตเผื่อบางทีพี่เบิร์ตเขาไม่ได้รับ

เมียตำรวจรับวีดีโอคอร์

เพื่อนชวนมาเที่ยวด้วยกันแล้วแพลนไป
เจอผู้หญิงที่เป็นกัปตันร้าน

คอหาผัวฉันทำไมแล้วตบ
เรื่องนี้ตบผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะ

จะแจ้งความให้หมดมึงยังไง

คือ กัปตันนะที่โดนหยุมหัวนั่นน่ะ

ใช่แล้วเหตุการณ์นี้คนที่ไปบุกตบบุกหยุมหัวน่ะเป็นเมียตำรวจคุณผู้ชม
ซึ่งคนที่โดนตบเนี่ยเราเรียกคุณพีละกันเรียกชื่อแบบนี้นะเขาเป็นกัปตันของทางร้าน
แล้วคลิปนี้เนี่ยบอกแล้วมันเป็นซีรีส์ตบผิดชีวิตเปลี่ยนน้ำแข็งเขาเพิ่งเล่าไป
เมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมานั่นแหละคือทางฝั่งตำรวจที่เป็นสามีของมือตบเนี่ย
ก็จะเอาเรื่องร้านเหมือนกันนะว่าเอาร้านนี้ปล่อยคลิปออกมาเนี่ยมันเป็นหลักฐานให้ฝั่งผู้หญิง
มาแจ้งความแล้วก็ร้องสื่อมวลชนด้วย ทีนี้ความคืบหน้ามันคืออะไรอืม
เล่าข่าวเรื่องนี้ซ้ำเนี่ยไม่ได้เล่าซ้ำค่ะเล่าความคืบหน้าเพราะว่า
เมื่อวานนี้ตำรวจที่สพนปริงเรียกคู่กรณี
คู่กรณีที่เป็นมือตบเมียตำรวจเนี่ยเราเรียกว่าคุณจีละกันจีจอจาน
นะแล้วคนโดนตบเนี่ยคือเรียกว่าคุณพีพอพานนะ
ปรากฏว่ามาไกล่เกลี่ยกันต่อหน้าพนักงานสอบสวนใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ฝั่งเมียตำรวจเนี่ยจริงยอมจ่ายค่าทำขวัญหมื่นนึงนะ
แล้วไหว้แบบเออไหว้อะไหว้อะแบบนี้คุณผู้ชมลองดูค่ะ

พี่เบิร์ดดอมที่ทำให้แบบตบสนั่นร้านหมูทะ

คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะเราเรียกเรื่องนามสมมุติละกัน

แล้ว เออนามสมมุตินะ นี่นามสมมุตินะ
รับผิดนะมันเป็นความผิดของผมเองแหละ
ที่ผมโทรไปหาจริงผมอยากโทรไปหาพี่เบิร์ต
สมมุติชื่อเบิร์ตนะตำรวจชื่อพี่เบิร์ตนะ

อยากชวนออกมาอยากมาชวนพี่เบิ้ลมามาสั่งสรรค์ที่ร้านอาหาร
จอยกันหน่อย ผมแค่อยากสร้างสีสันเฉย
จะให้ดูบรรยากาศ วีดีโอคอลไป
แล้วผมก็เรียกน้องเขาให้มายกมือไหว้เชิญชวน
แต่ผมไม่คิดนะเมียพี่เบิร์ตเขาจะมารับสายอะ
แล้วมันก็เลยเกิดเรื่องราวไงไม่ได้มีเจตนาให้เป็นเรื่องใหญ่โต
ทีนี้ก็เลยถามว่าเดี๋ยวนะนายตำรวจที่ชื่อปืนเนี่ย
น่ะตอนนี้เคลียร์แล้วยังเคลียร์กับรุ่นพี่ตำรวจยัง
ผมโทรหาเขาแล้วอะ เขาไม่รับสายผมเลยอะ รับไหม
ผมจะไม่วีดีโอคอลหาใครแบบนี้อีกแล้ว

พอรู้กันว่าเจอที่ร้าน หยอกหยอก เออ เออเออนะฮะ